ประชาชนชาวไทยที่เตรียมตัวจะไปเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
บางคนก็ต้องกลับภูมิลำเนานะคะ
เพราะฉะนั้นบขศบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ

เรื่องนี้เปิดเผยมาจากคุณจีรศักดิ์
เยาวัสกุลนะคะเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัด

บขศเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา
เพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้
โดยได้มีการจัดรถโดยสารแล้วก็เพิ่มเที่ยววิ่งให้
ให้เพียงพอกับความต้องการเดินทางของประชาชน
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนทยอยเดินทางกลับไปใช้สิทธิ์สูงสุด
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
โดยคุณจีรศักดิ์บอกว่าได้มีการประเมินจากสถิติการเดินทางของประชาชน

ขสทั่วประเทศบอกว่าให้ตรวจสอบความเรียบร้อยของสถานีเดินรถ
เช่นที่พักคอยผู้โดยสารความสะอาดของห้องน้ำห้องท่า
แล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเรื่องของการบริการประชาชน
ขณะเดียวกันในช่วงเดือนมีนาคมนี้
แรงงานต่างชาติก็จะเดินทางกลับต่างจังหวัด
เพื่อไปตอบใบอนุญาตในการทำงานจำนวนมากด้วย
ก็จะมีสองส่วนนะคะส่วนหนึ่งคือแรงงานต่างชาติกลับไปต่อใบอนุญาต
ส่วนหนึ่งประชาชนคนไทยจะเดินทางกลับภูมิลำเนา
เพราะฉะนั้นต้องบริหารให้ดีนะคะเรื่องรถอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะ